คุณผู้ชมคะจากการที่มีผู้ชายคนหนึ่งเขาไปนั่งยาน

ขับรถผ่านปั๊มร้างแห่งหนึ่งรู้สึกตะหงิดใจ
เลี้ยวเข้าไปเจอเท้าสีดำคู่นั้นจริง
คือเจอศพถูกเผาอยู่ในปั๊มร้างแห่งนี้

รู้แล้วว่าศพนิรนามนี้เป็นใครนี่ไง
รู้แล้วศพปั๊มร้างลุงหนุ่ยชัยภูมิถูกลวงฆ่าเผา
คือมีคนจากหมู่บ้านเดียวกันนะคะเขาเดินทางมากันห้าคนเลยนะ

ดูจากรองเท้าจากสภาพและรถกระบะที่ถูกจอดทิ้งไว้

บ่ายเมื่อวานนี้ค่ะนายเจริญทรัพย์สมบัติวัยหกสิบสองปี
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลบ้านขามอำเภอจตุรัสจังหวัดชายภูมิ
มาที่สพวังกะพีจังหวัดอุตรดิตถ์
พร้อมกับญาติและเพื่อนบ้านรวมห้าคน
หลังจากที่รู้ข่าวนี้เขาบอกว่าเขารู้จักผู้ตาย
ตำรวจก็ขอตรวจสอบเอกสารประจำตัวของทุกคน
สอบถามรายละเอียดความสัมพันธ์เกี่ยวกับผู้ตาย
แล้วก็เอาหลักฐานต่างทั้งสภาพศพรองเท้าภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็รถกระบะที่ถูกจอดทิ้งไว้ห่างจากจุดเกิดเหตุสี่ร้อยเมตรมาให้ดู
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่แหละคือลุงหนุ่ย
ลุงหนุ่ยคือนายกิ่งเพชรชัยทิพย์วัยหกสิบห้าปีเป็นชาวบ้านหมู่หนึ่งอำเภอจตุรัสเนี่ยแหละค่ะ
จังหวัดชายภูมิลุงหนุ่ยมีอาชีพขับรถรับจ้างทั่วไปอยู่ตัวคนเดียวไม่มีครอบครัวค่ะ
นายเจริญเขาถึงกับน้ำตาคลอเบ้าเลยนะตอนที่เห็นรถกระบะเขาบอกว่ารถคันนี้เป็นรถของลุงหนุ่ย
ลุงหนุ่ยขับออกจากบ้านที่ชัยภูมิตั้งแต่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาแล้ว และไม่มีใครติดต่อลุงหนุ่ยได้อีกเลย
พี่ทำไมไม่เปลี่ยนแกบอกว่ามันยังใช้ได้เนี่ยไปหาหมออะไรผมก็ไปสองคนถ้าแกบางทีไป หมอไปไหนก็ไป ครับผมครับ เบาะข้างในขาดนั้นเราก็จำได้ ที่น้ำตาคลอเบ้าเพราะอะไร

เป็นที่รักของทุกคนในหมู่บ้าน
ตอนลุงหนุ่ยหายตัวไปเนี่ยญาติญาติก็พยายามติดต่อโดยโทรศัพท์ที่ลุงหนุ่ยใช้เป็นรุ่นเก่าอะค่ะ
พอแบตหมดทีคือมันติดต่ออะไรไม่ได้ค้นหาตำแหน่งอะไรก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ
แต่ไม่รู้เลยว่าสาเหตุเนี่ยทำไปทำไม
ตำรวจบอกว่าต้องรอผลการตรวจพิสูจน์ยืนยันก่อนนะคะถึงจะมอบศพให้กับญาติ
นำกลับไปบำเพ็ญกุศลได้ตามขั้นตอน

รู้ตัวคนตายแต่ยังไม่รู้ตัวคนร้ายเนอะ

จิตของคนที่เขาไปนั่งสมาธิอยู่อะเนาะไม่รู้มันเชื่อมโยงกันยังไงถึงได้